มาฟังข่าวดีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เรารายงานข่าวกันมาเกือบจะทุกวันล่ะ
บอกว่าลุงก้อยอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านที่จังหวัดกรสิน
ไปกับเพื่อนบ้านไปหาเห็ดในป่าภูพาน
แล้วปรากฏว่าลุงก้อยหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ก็นับจนถึงวันนี้ร่วมสัปดาห์

เพราะว่าวันนี้เจอตัวลุงก้อยแล้วค่ะ
คือพบในสภาพแบบอ่อนเพลียอิดโรย
แล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็ต้องรีบนำตัวลุงก้อย
ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลุงก้อยก็คือนายสมภูลภูมองชัยนะคะ
จุดที่ลุงก้อยหายตัวไปก็คือป่าภูพาน

จังหวัดกาลสินกับจังหวัดสกลนคร
ทีนี้ก่อนที่จะพบตัวลุงก้อย
ย้อนกลับไปดูปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้ากันหน่อยนะคะ
ปฏิบัติการเนี่ยการค้นหาเนี่ย
เจ้าหน้าที่เองก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง

ช่วงเช้าค่ะกองอำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายจังหวัดกรสิน
ก็ร่วมทำงานกับศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายจังหวัดสกลนครนะคะ
ได้มีการปรับแผนการค้นหา
ด้วยการจัดกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัคร

ก็ร่วมแล้วกว่าห้าร้อยนายค่ะ
เดินเท้าไปในพื้นที่เพื่อไปค้นหาลุงก้อย
ในจุดเป้าหมายคือสิบจุด
ได้มีการกระชับพื้นที่กระชับกระชับเข้ามาเพื่อให้แคบลง
เพื่อลดช่องว่างของพื้นที่เป้าหมาย
คือการค้นหาจะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการค้นหาครั้งนี้เนี่ย
เป็นไปด้วยความยากลำบากถามว่าทำไม
หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมสภาพเลยคือป่ารกทึบ
อย่างที่เราทราบกันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
ฝนก็ตกตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องด้วย

ก็เลยทำให้การค้นหายากลำบาก
ตอนแรกจุดที่ไปค้นหาเนี่ยเกือบจะได้เฮแล้วนะ
ก็คือบริเวณฝ่ายน้ำตกแก้งกะอามในพื้นที่อำเภอสมเด็จจังหวัด
ถามว่าทำไมเกือบจะได้เฮ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปพบยารักษาโรคความดัน ยารักษาโรคเบาหวานทิ้งเกลื่อนเลยค่ะ เกลื่อนอยู่ในป่า
ตอนแรกคิดว่าเป็นยาของลุงก้อย

พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่า
ยาเนี่ยเป็นยาของชาวบ้านในตำบลผาเสวย
ไม่ใช่ยาของลุงก้อยก็เลยแห้วนะไม่เจอ
หากันต่อไป หากันต่อไป

เขาก็ระดมกำลังค้นหาต่อไป

ญาติญาติเนี่ยทำทุกวิถีทาง

ศัยศาสตร์กันเลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชม

นิมนต์หลวงพ่อลายอายุเจ็ดสิบห้าปี
จากสำนักสงฆ์บ้านสวนสวรรค์

หลวงพ่อลายเนี่ยเคยมาทำพิธีแล้ว
เพราะว่ามีหมอผีเขาเรียกหมออะไรนะ

ก็เพราะว่าผีทหาร
สมัยคอมมิวนิสต์บอกละเอียดแบบนี้เลยนะ

เป็นผีทหารยุคสมัยคอมมิวนิสต์ เพราะว่าพื้นที่ภูพานเคยเป็นพื้นที่สีแดง
คอมมิวนิสต์เขาขึ้นไปอยู่บนนั้น ถูกต้องค่ะ

เพราะว่าครั้งแรกที่เอาตุ๊กตา
เมื่อเนี่ยคุณผู้ชมในใบตองเนี่ยนะคะ

ตุ๊กตาทหารเอามาเนี่ย

ถามว่าทำไมก็เพราะว่าหนึ่งไม่ใส่ชุดทหาร

ใช่สองไม่ได้ถือปืน

ก็เลยเปลี่ยนใหม่วันนี้กลับมาใหม่
เอาตุ๊กตาที่ใส่ชุดทหารและถือปืนเนี่ย
เข้ามาด้วยมากรอบมาประกอบพิธี

นิมนต์พระสุริยาวัดสว่างคงคา

พระสุริยาจากวัดสว่างคงคา

เอาขันห้าเอาอาหารเอาหมากเอา
ประกอบพิธีบริเวณจุดที่ลุงกล้อย

จุดนี้ใช้เวลาทำพิธีประมาณ

ปล่อยตัวลุงก้อยออกมาแล้ว

คือฟังเฉพาะพระบอก

ใจชื้นใจมันชื้นขึ้นมา
คุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ

ช่วงบ่ายคุณมีข่าวดีเลย

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ

เป็นผู้สูญหายอยู่กลางป่า
ตอนที่ไปเจอเนี่ยคุณลุงเดิน
แบบโซซัดโซเซอยู่แถวบ้านโป่งนกแซวตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
จุดนี้เป็นป่าที่อยู่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติภูพานนะคะ
คุณขออภัยนะคะลุงก้อยอยู่ในสภาพอิดโรยอ่อนเพลียมาก
เพราะว่าพลัดหลงอยู่ในป่าไม่ได้กินอะไรเลยเจ็ดวัน
รีบนำตัวออกจากป่าส่งโรงพยาบาลทันที
คาดว่านายไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
จะมีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของลุงก้อย
รวมทั้งการค้นหาไปเจออะไรได้อย่างไร

ส่วนหลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้งออกมาบอกว่าพบตัวลุงก้อยแล้ว
คุณวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ก็ทันทีเลยค่ะออกมาแจ้งความคืบหน้า ให้กับญาติได้รับทราบ
รวมถึงชาวบ้านที่มารอติดตามการค้นหาตัวลุงก้อยด้วย
พอทุกคนทราบเนี่ยโอ้โหทุกคนร้องเฮเลยค่ะ
ดีใจค่ะเพราะว่าคือลุงก้อยหายไปก็ร่วมสัปดาห์แล้วนะ
คือคงไม่ได้ทานอะไรค่ะ

โดยเฉพาะนางสาวปียวัลย์ภูมองชัยลูกสาวของลุงก้อย
ที่ก็ติดตามการค้นหา ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้เพราะดีใจที่เจอคุณพ่อแล้ว

ยืนยันว่าจะไม่ให้พ่อเข้าป่าอีกแล้วค่ะ
จากลูกสาวลุงก้อยที่ขอบคุณทุกคนแล้วนะคะ

บอกว่าขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน
ที่มาร่วมมือกันบูรณาการปฏิบัติหน้าที่ค้นหาในครั้งนี้
แล้วก็ได้มีการประกาศปิดกองอำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
ในพื้นที่ของสกลนครอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกาลสินก็ปิดเลยเนาะ